ครัวนี้ไม่ขำเมียบอกทำไมหึงจังอะ อืม
ทำไมหึงจังหึงแบบนี้ไม่ไหวแล้วขอแยกออกมาอยู่
คนเดียวข้างนอกอยู่ได้สามวันโดนแบบนี้ครับ
โอ้โห คุณผู้ชม อะไรเนี่ยอะไรเอามามามา
นี่ผัวบอกเลยนี่คือผัวตามมาถึงที่ทำงานนี่คือโรงแรม
แล้วทำอะไรพี่ผู้หญิงบ้างดู ขอบคุณที่หยุดภาพ
ไม่เอาดิทำอย่างนี้ไหม ดูพฤติการไม่รู้เลยว่าเป็นผัวเมียกัน
นี่ลูกสองคนโตแล้วด้วยนะ พี่เบิร์ตอ่านผิดเปล่า
นี่รักกันหรือเปล่าไอ้ที่หึงมันต้องหึงจาก
ดูเลือดดูเลือดดิเฮ้ย คุณผู้ชมนี่คือโรงแรมแห่งหนึ่ง
ที่ตะบนท่ามิรำนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
เหตุเกิดเมื่อวานนี้ก่อนบ่ายโมง ผู้ได้รับบาดเจ็บคือพี่พัชรี
แก้วกลอายุสี่สิบห้าพนักงานโรงแรมครับ
ส่วนผู้ชายที่สวมหมวกกระน็อกเข้ามาคือนายสมศักดิ์
อายุสี่สิบแปดสามีของพี่เขา ทำร้ายเสร็จปั๊บขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลย
พัชรีเล่าบอกว่าอยู่กินกับสมศักดิ์ที่ผมบอก
ลูกโตหมดแล้วอะ ลูกสองคนลูกสาวสิบเจ็ดคนสิบแปดคนน่ะนะ
เมื่อช่วงกลางปีเธอเนี่ยก็มาทำงานที่โรงแรมที่เกิดเหตุนี้
เพื่อจะได้หาเงินไปใช้จ่ายในครอบครัวแต่ระยะหลังสามีหึงจังเลย
หวงจังระแวงคิดว่าเธอนอกใจมีกิ๊ก อะจนมีปากเสียงกัน
ทั้งที่บ้านตามมาทะเลาะกันที่ทำงานเธอบอกเธอเหนื่อยและเธอเบื่อ
เธอถ้าเธอเป็นแบบนี้ฉันไปอยู่ข้างนอกมาอยู่ข้างนอกได้สามวันนะครับ
สามีบุกมาทำร้ายเลือดเต็มพื้นเลยเธอเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้
แม้จะทะเลาะกันก็แค่เถียงกันด่ากันไม่เคยลงไม้ลงมือ
แต่ครั้งนี้รุนแรงที่สุดนะครับทำอะไรบ้าง
คุณผู้ชมได้เห็นไปแล้วในภาพนะฮะพี่พัฒ
พี่พัชรีพี่คิดว่าทำไมพี่ก็ถึงทำแบบนี้
ก็สงสัยโกรธฉันแหละเพราะครั้งนี้ฉันออกมาข้างนอกไง
ฉันขอมาอยู่ข้างนอกไงโอ้โหเจ้าหน้าที่ประถมพยาบาล
แล้วพาพี่พัชรีไปทำแผลที่โรงพยาบาลพัทธลุงครับ
แล้วก็ให้พี่พัชรีตัดสินใจ

ถ้าจะเอาผิดก็ไปแจ้งความนะ
พี่พัชรีต้องตัดสินใจแล้วครับ